หลังจากที่ได้ฟังคำแถลงของผู้กำกับโจ้ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยตรงต่อคำพูดเอ๊ะเป็นการแต่งเรื่องขึ้นมาหรือเปล่า
นอกจากนี้นะคะมีการวิเคราะห์ถึงการดำเนินคดีหลังจากนี้นะคะ
หลังจากที่ผู้กำกับโจ้ออกมาพูดในคำแถลงการแบบนี้เนี่ยนะคะ
คนแรกที่แสดงความคิดเห็นแล้วก็โพสต์ขึ้นมานะคะก็คือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะ
คุณชูวิทย์เนี่ยพูดไปถึงเรื่องของการปฏิรูปตำรวจเลยนะบอกว่าหลังจากเกิดคดีผู้กำกับโจ้บอกว่า
คดีนี้ถ้าคลิปไม่หลุดก็คงไม่เป็นภาพประวัติศาสตร์ตบหน้าตำรวจไทย
คำพูดของผู้กำกับโจ้ที่เตรียมมาว่าไม่เจตนาฆ่าเป็นครั้งแรก
ลูกน้องห้ามแล้วลงมือคนเดียวคลุมถุงเพราะไม่อยากให้เห็นหน้า
แต่ทำไมใช้ถุงตั้งหกชั้นแล้วรัดคอไม่ปล่อยดูธรรมัดทะแมงคล่องแคล่ว
บอกทำครั้งแรกอ้าวดูแล้วเหมือนเป็นการวางแผน
ส่วนที่บอกว่าถอดกล้องวงจรปิดเพราะช็อกกับเหตุการณ์
คุณชูวิทย์บอกว่าอย่างนี้เรียกว่าทำลายหลักฐานก่อนแต่มันผิดคิว
เพราะมีตำรวจกู้เซิร์ฟเวอร์เอาเรื่องนี้มาแฉและที่แปลกอีกหนึ่งอย่าง
คุณชูวิทย์บอกว่าคำพูดในช่วงที่แถลงก็คือบอกว่า
โหสิกรรมให้กับคนปล่อยคลิปเอาแทนที่จะอโหสิกรรมให้กับคนตายและครอบครัว
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ ตัวอย่างคดีผู้กำกับโจ้
เป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าอุตส่าห์ปฏิรูปตำรวจมาเจ็ดปี
ได้ผลแค่ไหนอะนี่คือคำถาม อืม
แล้วก็คำวิเคราะห์นะคะจากคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะนายแพทย์หญิง
คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา
เป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
ท่านโพสต์เฟซบุ๊กนะคะระบุว่า
หลังดูแถลงผู้กำกับโจ้จบไม่มีใครชื่นชม
แต่กังวลกังวลเรื่องคดีดูเหมือนว่าตอนนี้
ได้เริ่มรับการช่วยเหลือแล้ว
คนเอาคลิปมาเปิดเผยกลายเป็นผู้ขัดแย้ง
ขัดผลประโยชน์กับผู้กำกับทันที
แบบนี้ยิ่งต้องปฏิรูปตำรวจ
ด้านการอำนวยความยุติธรรมให้เร็วที่สุด

ถ้าตำรวจยังเห็นว่าวิธีเดิม
อุ้มรีดซ้อมยัดเยียดป้ายสีฆ่า
แล้วบอกว่าพลั้งมือเป็นสิ่งที่ไม่ผิด
พรบตำรวจที่อยู่ในชั้นการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ
และพรบห้ามอุ้มหายและซ้อมทรมาน
หลังจากนี้ก็คงจะไม่ช่วยอะไร
ความยุติธรรมจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้

มันก็ยากแล้วล่ะที่ตาชั่งจะกลับให้มาอยู่ในดุลเหมือนเดิม
ก็คือมีความยุติธรรมมีความสมดุลเหมือนเดิมนะคะ
สมาคมธนายความแห่งประเทศไทยออกแถลงการค่ะ

ปราบปรามเป็นผู้รับผิดชอบคดีผู้กำกับโจ้และพวก
แทนพนักงานสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์เจ้าของพื้นที่
เพราะพนักงานสอบสวนสพมนครสวรรค์ไม่ได้ดำเนินการกับผู้ต้องหา
และผู้ร่วมกระทำความผิดทันทีตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เลย
แต่กลับช่วยเหลือปกปิดกระทำความผิดและทำลายพยานหลักฐาน
จึงเป็นผู้มีส่วนได้เสีย
อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดเกี่ยวกับความยุติธรรม
และยังเห็นว่าการจัดแถลงข่าวจับผู้กำกับโจ้
เมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาไม่ชอบด้วยกฎหมาย
และอาจเป็นการกระทำผิดต่อกฎหมายเองด้วย
เพราะให้สิทธิ์ผู้ต้องหาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
พร้อมทั้งให้พนักงานสอบสวนเร่งตรวจสอบรถเก๋งสีขาว
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่ห้าอ้างว่า
รถคันนี้มาส่งผู้กำกับโจ้คันนี้ค่ะ อืม
ที่ปรากฏอยู่ในภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วยังบอกด้วยนะคะว่าเอามาส่งแหละมีภาพแหละ
แต่จำทะเบียนรถไม่ได้
บอกว่าแบบนี้อาจจะเข้าข่ายการช่วยเหลือผู้กระทำความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนหรือเปล่า
นะคะนี่เป็นคำร้องเรียนมาจากสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยค่ะ
เห็นไหมคะมีหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะเป็นห่วงเรื่องนี้ค่ะ
มันยังมีอีกหลายประเด็นที่เหมือนกับหลายๆคนยังข้องใจอะยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะคะ